มาค่ะติดตามกันต่อนะคะช่วงสายตรวจโซเชียล
อย่างที่พี่มิ้วบอกไป กำลังเป็นสาวที่โด่งดังบนโลกโซเชียล ค่ะ
มีเสน่ห์มากๆเธอคนนี้นะคะได้ขับร้องเพลงหมอลำกลอนนะคะ

ไปไม่กี่วันนะคะ ยอดวิวสูงถึง หนึ่ง ล้านครั้งแล้ว แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตจำนวนมาก ที่เธอเนี่ยสามารถเซิ้งหมอลำกลอนได้อย่างสวยงามนะคะ
คุยกับอ๋อมแอม อ๋อมแอมเนี่ยชื่อว่านางสาวละไมแสงทองอายุ ยี่สิบ ปี ตอนนี้เรียนอยู่ปี สาม คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ เธอเล่าที่มาที่ไปของคลิปนี้บอกว่าวันนั้นเนี่ยกลับไปเยี่ยมครูหมอลำที่เคยเรียนเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน
ที่หมู่บ้านสี่แยกคูณสวรรค์อำเภอตระการพืชผลที่อุบลนี่แหละ แล้วก็แม่หมอลำค่ะอยากให้ตัวเองร้องหมอลำกลอนให้ฟังอีกครั้ง หลังจากที่เคยเรียนไป ก็เลยอัดคลิปเอาไว้ค่ะ ซึ่งปกติออมแอมร้องเพลงอยู่แล้ว แต่ว่าร้องเป็นแบบแนวลูกทุ่งนะคะ แต่พอได้เริ่มเรียนหมอรำกลอนเนี่ยก็